คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เพราะว่าพ่อแม่เขาก็ร้องขอความเป็นธรรม
กรณีที่แม่ของน้องวัยสิบสองปีเนี่ยนะคะ
คือลูกชายเนี่ยไปเที่ยวไปเที่ยวงานในหมู่บ้าน
ปรากฏว่าลูกชายโดนลูกหลงค่ะคุณ
มีกลุ่มวัยรุ่นเขาทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็เลยทำให้ลูกชายโดนลูกหลงจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้ผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ยังจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราลองย้อนไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
มันขาดคนไข้ อากาศอากาศมันบริสุทธิ์ต่อคนไข้ครับถอยออกก่อน นี่คุณผู้ชมคะคือเป็นเหตุการณ์ตอนที่ชาวบ้านเนี่ยไปช่วยเหลือน้องวัยสิบสองปีเนี่ยนะคะ
ซึ่งน้องไปเที่ยวงานวันเกิดของคนในหมู่บ้าน
ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยทะเลาะวิวาทไล่ยิงกันกลางงานเลยค่ะ
แล้วทำให้น้องวัยสิบสองเนี่ยโดนยิงจนเสียชีวิตนะคะ
งานศพแล้วก็มีหนังสือแจ้งความ
ระบุด้วยบอกว่าลูกหนูโดนยิงถูกลูกหลงวัยรุ่นตีกันในงาน
แต่ตำรวจจับคนร้ายไม่ได้ทั้งที่รู้ตัวคนร้าย
ตำรวจได้ออกหมายจับแล้วให้ช่วยกันแชร์เยอะ
คือเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่ ตำบลธาตุ
อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม
แล้วผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเมื่อวานก็เดินทางไป
ไปพูดคุยกับแม่ของน้องวัยสิบสองปี
คุยกับคุณแม่วาสนาวาปีเนอายุสามสิบเก้าปี
ลูกของคุณแม่ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็คือน้องปลื้มเด็กชายเปรมณัชสารพลอายุสิบสองปี
น้องเนี่ย โดนยิงเข้าที่ซี่โครงขวา
แล้วกระสุนไปโดนหัวใจหัวใจฉีกขาด
กระสุนทะลุออกซี่โครงซ้ายจนทำให้น้องเสียชีวิต
คุณแม่บอกว่าน้องปลื้มไปงานวันเกิดของคนในหมู่บ้าน
เจ้าของวันเกิดเขาก็จ้างวงดนตรีรถแห่เนี่ยมาแสดงความสนุกสนานในงานด้วย
คือมาเล่นมาเล่นในงาน
ทีนี้น้องปลื้มก็ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนตามภาษาเด็ก
ประมาณสักห้าทุ่มงานใกล้จะเลิกแล้ว
แม่เนี่ยก็ไปเดินตามเดินไปตามลูกชายให้กลับบ้าน
ตอนนั้นคนในหมู่บ้านมาบอกกับเธอ
บอกว่าเนี่ยแก๊งวัยรุ่นต่างถิ่นเนี่ยนะนั่งกินเหล้าอยู่ที่หน้าวัดบ้านหนองอีโตง
เอาอาวุธปืนออกมายิงคู่อริห้านัด
แล้วลูกของคุณแม่เนี่ยอยู่แถวนั้นลูกก็เลยโดนลูกหลงไปด้วย
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ลูกชายคุณแม่เสียชีวิตคุณแม่ก็นำศพลูกชายมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ชาปนกิจไปแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่น้องปลื้มอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม
คือยังมีคนที่โดนยิงคือนายรังสรรพเดิมอายุยี่สิบแปดปี
นี่ก็โดนยิงเข้าที่แขนขวาจนกระดูกแตก
แล้วก็ยังมีนายนัทวัฒน์วิเชียนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
กระสุนเนี่ยถูกเข้าที่แขนขวาหนึ่งนัดมือขวาหนึ่งนัดด้านหลังอีกหนึ่งนัด
ตอนนี้คนเจ็บทั้งสองคนยังรักษาตัวอยู่
อยู่ที่โรงพยาบาลวังหินที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ซึ่งพ่อของนายนัทวัฒน์ คนที่บาดเจ็บเนี่ย
ก็บอกว่าลูกชายเล่าให้ฟัง
บอกว่ารู้รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เพราะว่าเคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
ดังนั้นคืนวันที่มีการจัดงานคืนวันที่เกิดเหตุเนี่ย
กลุ่มผู้ก่อเหตุตั้งใจจะมายิงลูกชายของคุณพ่อ
จนมันเกิดเหตุกระสุนพลาด
แล้วทำให้ไปโดนน้องปลื้มเสียชีวิต

เนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนสภ.วังหินเนี่ยก็ออกหมายจับแล้ว
นายทรงชัยสายเงินหรือว่านายอีทอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ออกหมายจับไปตั้งแต่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
โดนก็คือข้อหาจะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตอนนี้ ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวนายทรงชัยหรือว่านายอีทมาดำเนินคดี
แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราก็เลยมีการโทรศัพท์ไป
ไปสอบถามพลตำรวจตรีสันติเหล่าประทาย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ท่านก็บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุผมได้รับรายงานแล้ว
ตำรวจสพวังหินก็รายงานว่าได้สืบสวนติดตามพยาหลักฐาน
ขอสารออกไหมจับแล้ว
แล้วก็มีข้อหาที่แจ้งไปก็คือข้อหาฆ่าคนตายพยายามฆ่า
และข้อหาในความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืน
ตอนนี้ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย
สั่งให้ตำรวจชุดสืบสวนของกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดศรีสะเกษ
ลงพื้นที่ร่วมกับชุดสืบสวนสพวังหิน
ให้ไปเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุตามหมายจับมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะ
อันนี้คือเป็นความคืบหน้าเพิ่มเติมที่ทางผู้สื่อข่าวของเราโทรศัพท์สอบถามมานะคะ